มีอีกหนึ่งคลิปนะฮะมีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้
เป็นคลิปที่คนที่รักสุนัขเห็นแล้วก็คงสะเทือนใจครับ
ไม่รู้ว่าคุณป้าคนนี้เขาไปโกรธไปเกลียดสุนัขอะไรนักหนา
ไปเจอมันหน้าร้านสะดวกซื้อไล่ทำร้ายมัน
แล้วก็ไล่มันจนมันหนีหัวซุกหัวสุนนะฮะไปดูคลิปเลยครับ
ป้าไปอะไรกับมันตั้งหนาเนี่ย ทำอย่างนี้ก็เผ็ดตายดิ โอ้
ไม่ฟังแล้วป้าเป็นคนป้าเป็นคนบ้า

มัน สงสารมันกัดป้า มันยังไม่กัดป้าเลย มันยังไม่กัดป้าเลย
ถ้ามาเออเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองถ้ามันกัดเนี่ย
ก็มีคนถ่ายเอาไว้นะคลิปนี้อยู่ที่ตลาดวัดตายมครับ
ที่อำเภอบางกระทุ่มที่พิสุนุโลกนะฮะ
เจ้าของคลิปก็บอกว่าป้าเนี่ยไล่ทำร้ายหมาตั้งแต่สองทุ่มยันสี่ทุ่มอะคุณ
โอ้โห สองชั่วโมงนะฮะ
หมามันโดนอิดบล็อกปลาใส่ครับ
โดนตีจนหัวหดไปหมดกลัวหดไปหมดแล้วอะ
วิ่งหลบหลังตัวเขากับน้องพนักงานเซเว่นนะครับ
เหมือนแบบหาคนให้ช่วยอะนะเนี่ยมันพยายามหลบอะ

ใครเป็นลูกหลานเขาบอกว่าใครเป็นลูกหลานของคุณป้าหรือเป็นญาติคุณป้า
ฝากเตือนคุณป้าหน่อยครับสงสารสัตว์นะฮะเขาเป็นหมาจร
เขาไปอยู่หน้าเซเว่นก็ลำบากมากแล้วอย่าไปไล่เขาเลยค่ะ

น้องหมาไม่ได้ทำร้ายใครเพราะว่าคนเข้าออกเซเว่นก็เป็นสิบ
น้องไม่เคยกัดใครเลยที่เห็นเนี่ยน้องโดนทำร้ายด้วยก้อนอิดใหญ่ด้วยนะครับ
เจ้าของโพสต์ได้ถ่ายคลิปอันนี้เอาไว้นะฮะ
แล้วก็มีก้อนอิดอยู่ที่หน้าตะกร้าของรถคุณป้าด้วย
ก็ไปไล่ทุบหมาเนี่ยครับนะมันก็วิ่งเข้าไปในตลาด

หนึ่งก็วิ่งออกมาที่รถมอเตอร์ไซค์ตัวเองแล้วก็ขี่ออกไปครับ
จากนั้นขี่วนมาอีกรอบนึงจะคว่างใส่อีกอะครับ
คืออิดในมือป้าเท่าที่ดูถ้าโดนหัวจังมีสิทธิ์ตายเลยนะคะ

ชาวบ้านเห็นก็บอกว่าป้าอย่าไปทำมัน
ทำมันทำไมมันไม่ทำร้ายใครมันไม่เคยกัดใคร

คือคนที่เขารักหมาเขาก็บอกมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ถามด้วยว่าถ้าคือมันไม่เคยกัดใคร
ถ้าเกิดป้าจะไปรับผิดชอบมันไหวได้ยังไงอะไรแบบนี้นะฮะ
คือเอาจริงก็คือว่าป้าแกรัก

คือป้าแกกลัวหมาจะกัดแกก็เลยเหมือนอยากไล่ไปก่อน

คือหมามันยังไม่กัดแต่ยิ่งถ้าไปไล่ทำร้ายมัน
ถ้าเกิดมันจวนตัวจริงแล้วมันสู้เนี่ย

เพราะว่าคุณป้าก็เถียงมาไม่หยุดไม่ห่อน

ทุกคนก็อ้าวไม่อยากยุ่งแล้วอะไรแบบนี้

สงสารหมาครับพนักงานที่ร้านสะดวกซื้อเอง
ยืนยันว่าที่ผ่านมาหมามันไม่เคยกัดใคร
บางคนก็แนะนำให้ญาติเอาไปดูแลดีกว่า

ว่าไม่ทราบว่าคุณป้าเขามีความผิดปกติทางจิต

อาจจะมีความหลังที่ไม่ดีกับหมาก็ได้

ก็คือถ้าไล่มันจนมันจวนตัวมากมากมัน

คราวนี้ก็เป็นห่วงเดี๋ยวคุณป้าจะโดนกัดขึ้นมาจริง
ถ้าเกิดมันลุมขึ้นมาเนี่ยโอ้ยุ่งทีเดียวนะครับ